ต่อกันที่กลุ่มนักแสดงตลกค่ะพี่ท็อฟฟี่สามบาทห้าสิบกับคุณดิวพัทรพล
ชาวบ้านแถวนั้นค่ะออกมาแย้งว่าไม่จริงไม่เคยเห็น
อย่างไรก็ตามนะคะพอถามเรื่องนี้กับคุณพีชทองเจือ
เขายืนยันนะคะว่าจานบินจากต่างดาวเนี่ยมีอยู่จริง
และทุกวันนี้ก็มีคนอินบ็อกซ์มาถามเรื่องจานบินเยอะมาก
และหากมีโอกาสก็จะไปร่วมพิสูจน์กับทีมท็อฟฟี่และดิวอย่างแน่นอนค่ะ น้องๆเขาเป็นใช้คำว่าเป็นรุ่นใหม่ที่เข้ามาสนใจ
ถูกตัดต่อมาหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่การตัดต่อมันก็คือง่ายๆมันคือวัตถุบินลึกลับก็แค่นั้นเองแหละที่ไม่มีใครบอกได้ว่าคืออะไรสำหรับคนที่ชอบสนใจก็ศึกษาไปกับผมต่อไปเรื่อยๆ
ลองลองศึกษาข่าวดูถ้าเมื่อไหร่มันลงจอดให้เราเข้าไปสัมภาษณ์
มันก็น่าจะจบข้อสงสัยทุกอย่าง
เออจริงถ้าเมื่อไหร่ลงจอดแล้วไม่สัมภาษณ์นี่จบเลยนะทุกอย่างนะ
แต่ก็เอาเป็นว่าตอนนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไป
แต่คุณดิวกับคุณท็อฟฟี่เขาบอกว่าเดี๋ยวมีทริปหน้านะ
อธิษฐานจิตจะใช้จิตสื่อเพื่อเรียกมาหรือยังไง

อค่ะคุณผู้ชมค่ะรอดูแล้วกันนะคะส่วนช่วง